สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับผม ฉ่างอาคมรวมสุวรรณกับรายการขับรถ
ขับรถเป็นรายการใหม่ที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์
เราจะนำเสนอให้คุณทุกประเด็นสำหรับคนที่ชอบรถยนต์ครับ
ประเดิมเทปแรกในวันนี้ผมขอเอาใจสาวกรถยุโรป
เส้นทางทดสอบในวันนี้จังหวัดกาญจนบุรี
อ่างเก็บน้ำในโครงการพระราชดำริห้วยกระพ้อยของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
เกือบ สามร้อย กิโลครับจากกรุงเทพมาจนถึงกาญจนบุรี
แล้วก็ ทรงตัวได้ดีมากบนถนนนะครับ
จุดที่ผมชอบมากก็คือการเร่งความเร็วการออกตัวด้วยความรวดเร็ว
การเร่งแซงรถช้าเนี่ยไม่ต้องมานั่งลุ้นว่าจะพ้นไม่พ้นครับ
กดพรวดก็คือแซงประมาณสิบล้อประมาณ สี่ห้า คันได้รวดเดียวทีเดียวสบายๆเลยครับ
ราคา เก้าจุดเก้า ล้านบาทบอกว่าคุ้มไหม ก็ต้องอยู่ที่ความชอบของแต่ละท่านนะครับ
ส่วนตัวของผมนะฮะคิดว่ายังคงเป็นรถที่ได้รับความนิยมครับ
ในกลุ่มคนที่รักการขับแล้วก็ชอบเดินทางไปกับครอบครัวหรือก็เพื่อนฝูง
มันสามารถจุผู้โดยสารได้ถึง ห้า ที่นั่งรวมคนขับนะครับ
ส่วนพื้นที่สัมภาระท้ายก็มีให้มากพอครับ
โดยเฉพาะเบาะหลังนั้นออกแบบให้พับได้ก็ยิ่งช่วยเพิ่มพื้นที่เก็บของให้มากขึ้นไปอีกครับ

โหมดแยกย่อยก็คือโหมดถนนลื่นครับ

หรือว่าช่วงล่างในสไตล์ Sport Plus ให้สามารถทำความเร็วได้อย่างสมบูรณ์แบบ
จะไม่ค่อยไปยุ่งกับปุ่มนี้เท่าไหร่เพราะว่าถ้าเกิดถนนลื่นแล้วเราไปปิดมันก็จะเกิดอันตรายได้นะครับ

มาทางฝั่งซ้ายมือครับ ปุ่มนี้ก็อันนี้ชอบมากครับ เป็นปุ่มควบคุมความดังหรือเบาของลำโพง
มันช่วยทำให้บรรยากาศของเราสะอาดขึ้นมาบ้าง เพราะว่ามันดับเครื่องยนต์เวลาคุณจอดอยู่นิ่งรอไฟแดง
ถัดลงมาอีกปุ่มหนึ่งก็จะเป็นปุ่มหางหลังหรือวิงหลังนั่นเอง ก็ยกได้ประมาณ สาม ระดับครับ
เครื่องยนต์มีความจุ สามจุดศูนย์ ลิตร หก สูบเรียง เทอร์โบ
อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ สี่จุดห้า วินาทีครับ อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง คนที่ซื้อรถ เก้าล้านเก้าเนี่ย สิบ ล้านโยนไปมีทอนหมื่นเดียวเนี่ย คงไม่สนเรื่องพวกนี้ แต่ก็
ไปกังวลเรื่องน้ำมันนะครับ เพราะว่าไปสนุกกับ
Feeling ที่รถยนต์มอบให้ดีกว่าครับ
จะเห็นว่ามีช่องรับอากาศอยู่เต็มไปหมดเลยครับ
รุ่นนี้ไม่มีระบบกระจังอัตโนมัติปิดเปิดอัตโนมัตินะครับ
เพราะว่าต้องการ ลมเย็นตลอดเวลาเข้าไประบายความร้อนให้กับห้องเครื่องยนต์
ส่งข้อมูลจากเซ็นเซอร์ที่คุณเห็นเนี่ยฮะเป็นทั้งกล้องทั้งเซ็นเซอร์
แล้วก็มีเซ็นเซอร์โซน่าอยู่ข้างหน้า รับสัญญาณจากรถข้างหน้า
เวลาเราวิ่งตอนคืนที่บนถนนที่ไม่มีแสงไฟ
ไฟหน้าสามารถที่จะยกขึ้นลดลงหรือว่าแพนออกเมื่อมีรถอยู่ข้างหน้า
หรือมีรถที่แล่นสวนมาในตอนกลางคืนเพื่อที่จะไม่ทำให้แสงไฟไปรบกวนรถยนต์รอบข้าง
ใส่ยางหน้าเล็กหลังใหญ่แบบซูเปอร์สปอร์ต ส่วนด้านข้างเนี่ยตรงแก้มข้างนี่ก็เป็นที่นิยมของรถสปอร์ตนะครับ
เขาเรียกว่า ครีบฉลาม สัญลักษณ์ โฟเมติก Plus Turbo ก็หมายถึงเครื่องยนต์เทอร์โบ
แล้วก็ โฟร์ เมติก Plus ก็คือระบบขับเคลื่อนสี่ล้อรุ่นใหม่ล่าสุด หลังคาของ จี ที โฟร์ Door
คุณจะเห็นได้ว่าเสาหน้าเนี่ยนะจะค่อยๆลาดลงไปจนถึงส่วนท้าย
เริ่มจากเครื่องยนต์ ห้าสามเนี่ยครับมา สี่ร้อย นิด ๆ
กำลังเหมาะเลยครับ ไม่แรงจนล้นนะครับ คือกดคันเร่งไปแล้ว
ไม่ต้องใช้เบรกตลอดเวลาครับ กดมันเร่งไปแล้วแค่ยกก็ถึงท้ายชาวบ้านกันแล้วครับ
เครื่องยนต์ผมให้ เก้า ครับ ระบบเกียร์ โอ้โห อันนี้แจ่มครับ
ที่อยู่หลังวงพวงมาลัยก็ตอบสนองได้ดีมากนะครับ เดี๋ยวลองดู
เนี่ยครับ แต่ปุ๊บก็เกียร์เปลี่ยนครับเนี่ยฮะห้า
เปลี่ยนอย่างรวดเร็วครับ ต้องยอมรับว่า
เกียร์ที่มีอัตราทดเยอะแต่เปลี่ยนได้เร็วขนาดนี้เนี่ย
ส่วนใหญ่จะอยู่ในซุปเปอร์คาร์ครับ เอ เอ็ม จี เขาได้ทำให้เรามาแล้วนะครับ
ช่วงล่างผมให้ แปด คะแนนครับ ช่วงล่าง แข็งไปนิดนึง
สำหรับโหมด Sport Plus แต่อย่าลืมว่า
แรงม้าขนาดนี้ช่วงล่างก็ต้องทำออกมาในลักษณะนี้แหละครับ
ช่วงล่างเอาไป แปด คะแนน ส่วนชุดบังคับเลี้ยว

เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าที่ปรับอัตราทดแปรผันไปตามโหมดขับเคลื่อน

การหน่วงน้ำหนักก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้น
ยิ่งขับเร็วเท่าไหร่ น้ำหนักพวงมาลัยก็จะเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น

จะหนักออกมาในลักษณะที่หน่วงมือจนรู้สึกได้
เพื่อให้การทำความเร็วนั้นมีความเสถียร
พวงมาลัยนี่ผมให้ เก้า คะแนนครับ

ทำไมหักไปสองคะแนนทำไมไม่ได้เต็ม

ซึ่งแค่เรางับประตูเข้าไปเบา

แต่ไม่ได้ใส่มาให้ อันนี้แม่

รีวิวครั้งต่อไปนอกจากจะเป็นการทดสอบรถยนต์แล้ว
เรายังจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับวิธีการดูแลบำรุงรักษารถยนต์
และวิธีการขับขี่ที่ถูกต้อง

โปรดติดตามตอนต่อไป